ขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้นะคะคุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดถึง
คดีเมาแล้วขับสัปดาห์ที่แล้วดังมาก
เสียขับรถเบนท์นะคะไปชนรถของรองผู้กำกับ
รวมถึงพันรยาเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยส่วนลูกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะ
คดีนี้ส่งสารแล้วสารตลิ่งชันให้พนักงานสอบสวนกลับมาทำสำนวนใหม่
เรื่องนี้เป็นอย่างไรความคืบหน้าของคดีเป็นอย่างไร
ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาพค่ะ
สวัสดีครับคุณดาวครับคุณน้ำแข็งครับ
เรื่องเมาแล้วขับชนคนตาย จะต้องกลายเป็นข้อหาเจตนาฆ่าได้หรือไม่ได้
วันนี้ต้องตามกันต่อครับ เพราะว่าประเด็นเรื่องเสียรถเบนซ์
จตุพรงามสุวิชากุลเนี่ย จนกระทั่ง เสียชีวิต
ผมคิดว่าเป็นข่าวที่คนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้
สะเทือนสะเทือนใจมากอีกข่าวหนึ่ง
แล้วประเด็นนี้ก็กลายเป็นคดีที่จะ
พิสูจน์กันว่า เจตนารมณ์ที่ต้องการ
ให้การเมาแล้วขับรถชนคนตายเนี่ย
เจตนาฆ่าจะเป็นไปได้ไหม เจตนารมณ์ข้อนี้ นายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทย เห็นด้วยนะครับ
ในช่วงที่ประชุมวางแผนป้องกันเจ็ดวันอันตราย เจตนารมณ์ที่ว่านั้นคือ
ใครเมาแล้วขับ แล้วไปชนคนตายต้องตั้งข้อหาเจตนาฆ่า
ไม่ใช่ตั้งข้อหาประมาท เพราะถ้าตั้งข้อหาประมาท โทษมันจะเบาครับ
ถ้าตั้งข้อหาประมาทเนี่ย โทษก็เป็นโทษปรับ
คนที่เป็นเจ้าของรถส่วนใหญ่เขาก็มีปัญญาจะไปจ่ายค่าปรับไม่มากหรอกครับ
แล้วถึงแม้ว่าจะโทษถึงขั้นจำคุก แต่ไม่ติดคุกจริงเพราะ เมื่อ โทษถึงขั้นจำคุก
ก็จะจบลงตรงที่รอลงอาญา รอลงอาญาแปลว่าไม่ติดคุกจริง
แล้วพอเป็นอย่างนี้ คนก็ไม่เข็ดหลาบ ไม่กลัวมีเงินจะจ่าย
แต่ว่าถ้าต้องติดคุกจริง เขาจะได้เข็ดหลาบไม่กล้าเสี่ยง
เวลาเมาแล้วขับรถเนี่ยจะเห็นหน้า เห็นคุกลอยมาเลย
ไม่ใช่แค่ปรับไม่ใช่แค่รอลงอาญา
ฉะนั้นเปิดสงกรานกลับมา ขอทบทวนข่าวให้ดูว่า
เรื่องนี้ไปถึงไหนยังไง
ที่คุณดาวเกริ่นเมื่อสักครู่ก็คือว่า
เดิมเนี่ยตำรวจตั้งข้อหาเจตนาฆ่า
แต่ว่า ศาลก็แนะนำให้ไปตัดข้อหา เจตนาออก
ฟ้องข้อหาอื่นยังอยู่
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยย้ำอีกทีนึงครับว่า

ดุลยพินิษฐ์ของศาล ที่ตลิ่งชัน
ยังต้องคอยดูต่อว่าล่าสุดเนี่ยจะเป็นยังไง
เพราะว่าล่าสุดนายตำรวจใหญ่พลตำรวจตรี
เอกสุวิชัยสุวีระเนี่ย
ท่านก็ยืนยันว่าในสำนวน
จะตั้งตั้งข้อหาเจตนาฆ่า
ต้องตั้งข้อหาเจตนาฆ่า

ถ้าศาลไม่รับฟ้อง
ก็ต้องดูว่าพอออกจากตำรวจไปแล้วเนี่ย
ถึงอายการ อายการจะว่ายังไง

สารตัด คำฟ้องเรื่องเจตนาฆ่า

มันยังมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งครับ
ญาติพี่น้องฟ้องเองได้
ญาติพี่น้องฟ้องเองในข้อหาเจตนาฆ่าได้
จำกรณีคุณหมอวิสุทธิ์ได้ไหมล่ะครับ
อายการตอนแรกเนี่ยอายการสั่งไม่ฟ้องนะ
แล้วญาติพ่อแม่ พ่อ
ของภรรยาคุณหมอวิสุทธิ์ฟ้องเอง
ในที่สุดคุณหมอวิสุทธิ์ก็ติดคุก
นี่คือคือเส้นทางว่ามันจะไปถึงไหน
แล้วถ้าถึงทางตันจริง
ทางออกเรื่องนี้ก็ยังมีอยู่ คือแก้กฎหมายอาญา แก้เสียให้มันชัดเลยว่า เมาแล้วขับ เท่ากับเจตนา
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวลานานหน่อย มีคำถามว่าเราจะดูเดือดเลือดพล่านเกินไปไหม
ประเทศอื่นเขาเป็นยังไง ญี่ปุ่นฮะ ญี่ปุ่นเนี่ยแต่ก่อนนี้คนเมาแล้วขับรถ
ชนคนตายเป็นว่าเล่นเหมือนบ้านเรานี่แหละ ตอนหลัง เขาแก้กฎหมายแล้วเขาฟ้อง ข้อหาเจตนาฆ่า
โอ้หลังจากนั้นสถิติคนเมาแล้วขับ ไปชนคนตายคนเจ็บคนพิการเนี่ย ลดลงไปเยอะ
ไต้หวัน ไต้หวันช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เสนอกฎหมาย แบบเดียวกันนี่แหละครับ
แต่ว่าหนักกว่าเก่าอีกก็คือว่า
ใครเมาแล้วขับไปชนคนอื่นตายเนี่ย โทษถึงขั้นประหารนะครับ นี่ไต้หวันนะ
ตอนนี้กฎหมายนี้ยังไม่ผ่านสภาออกมา แต่ถ้าผ่านออกสภาออกมาจะเห็นว่า
นี่เขาไปไกลแล้ว คนเมา เมาแล้วขับ ก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเมา
การครองสติสตังค์ไม่เป็นปกติแล้วยังขับรถ ก็ต้องเจอเจตนาฆ่าแล้วโทษถึงขั้นประหารชีวิต
ทั้งหมดนี้เนี่ย ว่ากันโดยหลักการนะครับเราต้องย่อยให้ออกว่าไม่ใช่เรื่องอารมณ์
ไม่ใช่ความรู้สึก เพราะว่าถ้าใช้ความรู้สึกวัด
มีคนมากนะครับที่เห็นใจ เสียรถเบนซ์ เพราะว่า เขาประกาศว่าเขาจะบวชหน้าไฟ
ในวันที่พระราชทานเพลิงศพ ท่านรองผู้กำกับ
เขาประกาศว่าเขาจะดูแลลูกของ รองผู้กำกับอย่างดียิ่ง
เขาประกาศว่าเขาจะเลิกดื่มแอลกอฮอล์ตลอดชีวิต ฉะนั้นคนก็เลยคิดว่าเขาสำนึกขนาดนี้แล้ว
จะเอาอะไรกันนักกันหนา ไม่ใช่หรอกครับ อันเนี้ยที่ผมพูดเนี่ยเป็นเรื่องของหลักการ
เป็นเจตนารมณ์โดยรวมไม่เจาะจงเอาคดีนั้นคดีนี้เป็นหลัก
แต่มุ่งหวังว่า ถ้าเมาแล้วไปชนคนตายโทษต้องติดคุกจริง
อุบัติเหตุจากเมาแล้วขับก็ต้องลดลง คนถูกคนเมาชนตายบาดเจ็บสาหัส
ติดเตียงก็จะลดลงเพราะเขากลัวติดคุก แต่ถ้าเมาแล้วขับ
แล้วแค่เสียค่าปรับเขาหาเงินมาเสียค่าปรับได้
โทษติดคุกรอลงอาญา อันนี้มันจะมีผลความรู้สึกต่างกันมาก
ระหว่างติดคุกจริงกับรอลงอาญา ใครไม่ถูกคนในครอบครัว
ถูกคนเมาขับรถชนตายถูกคนเมาขับรถจนพิการติดเตียง
ไม่รู้หรอกครับว่า คนเมาเหล่านี้ได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต
ของคนเหล่านั้นและครอบครัวของเขาไปยังไง
เกิดลูกกำพลาขึ้นมามากมายแค่ไหน มีหญิงม่ายที่สามีตายไปเพราะถูกรถ
คนเมา ขับรถชนตายไปเท่าไหร่ ถ้าเรามัวแต่ห่วงสิทธิของผู้ต้องหา
ก็ถามว่าแล้วสิทธิของครอบครัวที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวล่ะ
ไม่ห่วงกันเหรอครับ ฉะนั้น ถ้ารู้ตัวเองว่าขับรถ
แล้วยังยื่นยังดื่มจนเมา แล้วก็ไปขับรถต่อ
ก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเกิดอุบัติเหตุได้
อันนี้แหละครับที่ต้องถือว่าเจตนาฆ่า ฉะนั้นวันนี้ก็ต้องตามเรื่องนี้
สุดท้ายขึ้นมาต้องคอยดูว่าเมื่อตำรวจยังยืนยันที่จะตั้งข้อหาเจตนาฆ่า
อัยการจะว่ายังไงศาลจะว่ายังไงและนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณดาวครับคุณน้ำแข็งครับ ค่ะอาจารย์สุภาพคะ
กรณีนี้ที่เกิดขึ้นมีแค่คำว่าเกือบเหมือนจะเกือบไม่ได้ถูกดำเนินคดี
เจตนาฆ่าหรือว่าพยายามฆ่าแล้วในบริบทสังคมไทยหลังจากนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ที่จะจริงจังเรื่องนี้เลยเกี่ยวกับเมาแล้วขับ
คือผมว่าถ้า ถ้าสามารถฟ้องเจตนาฆ่าได้
แล้วสารรับฟ้องแล้วในที่สุดต้องติดคุกเนี่ย
ผมว่าจะทำให้กระตุกความรู้สึกคนที่เมาแล้วยังขับรถได้มากคุณดาว

ติดคุกจริงเนี่ยกลัวกันทั้งนั้นแหละ อืม
เมาแล้วขับเท่ากับเจตนาฆ่าเนี่ยสถิติลดฮวบเลยครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ